หนี้กับเจ้าหนี้คือสองเฮียนะฮะ

ปรากฏว่าคือเจ้าหนี้มาเจอลูกหนี้โดยบังเอิญ

ควักปืนจะมายิงเจ้าหนี้

ปรากฏว่าปืนลั่นใส่ลูกหนี้
เจ้าของปืนเสียชีวิตเอง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านอาหารนะครับที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
ที่เกิดเหตุพบศพของเฮียสุนอายุห้าสิบห้าปี

แล้วก็พบอาวุธปืนจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่ข้างกาย
เพราะว่าเป็นปืนของเฮียสุนเนี่ยนะฮะ
นอกจากนี้ยังพบผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ก็คือนายไพโรธลักษณะวิเศษกุล
หรือว่าเฮียเสียงอายุห้าสิบเอ็ดปี

เข้าที่ท้องและบริเวณใบหน้าอาการสาหัส
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

เฮียสุนซึ่งเป็นลูกหนี้นะ
เคยยืมเงินจากเฮียเสียงคนเจ็บไป
แสนบาทแล้วไม่ได้คืนเขา

มากินข้าวที่ร้านเมื่อคืนนี้

ก่อนที่เฮียเสียงจะมีการทวงถาม
ว่าเมื่อไหร่จะคืนเงินแสนหนึ่ง

ไม่พอใจที่ถูกทวงกลางร้านแบบนี้นะครับ
ชักปืนออกมาจะยิงใส่เฮียเสียง

หลังจากนั้นพบว่าเฮียสุนซึ่งเป็นลูกหนี้
และเป็นเจ้าของปืนที่จะไปยิงเขาก่อนด้วยนะ

ส่วนเฮียเสียงก็นอนร้องโอด
ด้วยความเจ็บปวดถูกยิงเข้าใส่จุดสำคัญหลายนัดเหมือนกันนะครับ

ถามมีศูนย์เรื่องเงินเอาไงแสนนึงเนี่ยแค่นั้นแหละชักปืนมายิงอะ โอ้โหโหดไหมคุณนะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเจ้าของร้านก็ทำอาหารอยู่ในครัว
พอได้ยินเสียงปืนมันรัวกระหน่ำเลยคุณ ห้าถึงหก นัดนะฮะ
ตอนนั้นไม่กล้าออกมาก็หลบอยู่ในครัวจนเสียงเงียบ
พอออกมาดูเห็นว่ามีคนถูกยิงนะแน่นิ่งไปหนึ่งคน
ก็คือเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากปมเหตุการทวงหนี้

จากการสอบสวนเบื้องต้นคาดว่าทั้งคู่น่าจะมาพบกันโดยบังเอิญ
มากกว่าการตั้งใจจะมาทวงหนี้นะครับ
ขณะนี้รอผลการชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต

จะนำมาประมวลแล้วก็สรุปคดีต่อไปนะครับ